เพราะฉะนั้นไปกันต่อที่นี่ดีกว่าที่อุทัยธานี
วัดทุ่งนาไทยสาธุชนทั่วทุกคนทุกแห่ง
เขาหลั่งไหลกันไปที่นี่เพราะเขาบอกว่าที่นี่มีของดี
อย่างแรกเลยค่ะคุณผู้ชมมาถึงก็เจอเลยนะคะ
อุโบสถมหาอุดเก่าแก่อายุกว่าร้อยห้าสิบปีนี้แหละค่ะ
ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่กลางวัดเลยนะคะสีสันก็สดใสสวยงาม
ด้วยความที่อุโบสถมีอายุเก่าแก่ค่ะ
สาธุชนชาวพุทธก็เลยอยากจะมาดูมาสัมผัส
ถึงกลิ่นอายความเป็นศิลปะโบราณแบบนี้นะ
ปีนะศิลปะก็จะมีความงดงามอีกแบบหนึ่ง
เรียกได้ว่าในจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยหาได้ไม่กี่แห่งนะคะ
แต่นอกจากอุโบสถมหาอุดเก่าแก่นี้แล้วยังมีอีกจ้ะของเก่าแก่ที่ว่านี้
นะคะก็คือกลองใบนี้เลย
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่านี่คือทำจากไม้ท่อนเดียวเลย

ตอนเป็นไม้จะใหญ่ขนาดไหนอะ โอ้นั่นสิคุณคะ
ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งเมตรยาวหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร
ส่วนอายุเนี่ยเกือบสองร้อยปีเลยค่ะ

สมัยโบร่ำโบราณนี่นะเขาจะใช้กลองนี้ในการตีสวดมนต์ย่ำค่ำ

แล้วก็ตีแจ้งข่าวให้ชาวบ้านได้ทราบนะ
แถมยังมีความเชื่อด้วยว่าถ้าใครได้ตีกลองนี้แล้ว
จะเป็นการเสริมสิริมงคล

ซึ่งกลองที่เห็นอยู่นี้นะคะก็เรียกว่าเป็นกลองที่มาจากต้นไม้
ต้นไม้ที่ว่าเนี่ยเป็นต้นไม้ที่อยู่ภายในวัดนั่นแหละ

ก็มีทั้งต้นพิกุลต้นมะม่วงต้นบุญนาคต้นจันทร์
คนเท่าคนแก่อยู่ที่นี่เขาบอกว่าพอโตมาก็เห็นต้นไม้เหล่านี้ยืนต้นอยู่แล้ว

ใหญ่ด้วยสูงด้วยแล้วสิคะหลายคนจับมือล้อมวงกันเนี่ยอุ้ยนับกันไม่ถ้วนเลยนะ

ทั้งหมดนี่นะสูงสี่สิบเก้าชั้น

ปิ่นโตหรือคอนโดคะ
จริงเขาบอกเลยเห็นไหมว่าสูงที่สุดในโลกที่วัดทุ่งนาไทย
ชาวบ้านเขานับกันใหญ่เลยนะ
ต้องบอกอย่างนี้ว่าปิ่นโตที่เห็นนะคะเป็นของญาติโยมที่เขามาทำบุญ
แล้วก็ถวายให้วัดสะสมเอาไว้
ก็สะสมกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่านู่นแหละค่ะ
จนรุ่นหลานเหรนโหลนก็เอามาสมทบกันไป
และก็ยังเป็นกุศโลบายในการรณรงค์ลดละเลิกการใช้ถุงพลาสติกและโฟมด้วย

ที่สำคัญนอกจากของเก่าแก่ของโบราณทั้งหลายนี้แล้วนะคะ
ก็มีเรื่องของความเชื่อความศรัทธาด้วย

มาที่นี่ค่ะคุณผู้ชมมาสักการะบูชาหลวงพ่อทันใจสีขาวค่ะ
ปฏิสถานอยู่ภายในวิหารหลวงพ่อทันใจนี่แหละ

ชาวบ้านก็จะมาแล้วก็มาพร้อมกับไข่ค่ะ

มีซอส มีรสชาติ
ได้บุญด้วยกุศลกันไปเพราะเขาเชื่อว่าถ้ามาถวายแล้วเนี่ยนะคะ
ก็จะได้โชคลาภค้าขายการงานเจริญรุ่งเรืองหายไข้หายจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ

ยังมีอีกวัดนี้มันไม่ธรรมดาจริง
เพราะว่าถ้าชาวบ้านไปแล้วนะ
จะมีโอกาสได้ไปกราบสรีระสังขารหลวงพ่อสำเริงสุนิมโล
เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดทุ่งนาไทย
และเป็นอดีตเกจิอาจารย์วาจาศิษย์ชื่อดังอีกรูปหนึ่งของจังหวัดอุทัยธานีเลย
ท่านมรณะไปเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดค่ะ
นับจนถึงตอนนี้สิบห้าปีแล้วคุณ
แต่ว่าชาวบ้านลูกศิษย์ลูกหาก็ยังเคารพเลื่อมใสสัทธาในตัวท่าน
ไปกราบไหว้สรีระสังขารของท่านที่อยู่ในโลงเนี่ยยังยังมีอยู่อะ
สรีระของท่านก็ไม่เน่าเปื่อยนะอยู่ในโรงแก้วมองไปก็เห็นนะคุณผู้ชม
ชาวบ้านก็มีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าเนี่ยค่ะ
ถ้าเดินลอดใต้โลงแก้วของท่านแล้วก็จะหมดทุกข์หมดโศกหมดหนี้หมดสิน เออ
ความเชื่อเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้หลากหลายเรื่องราวจริง
นะแล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาเลย
เอาเป็นว่าที่เราเล่ามาทั้งหมดนี่นะไม่ว่าจะเป็นกลองโบราณเป็นอุโบสถมหาอุด
เป็นหลวงพ่อทันใจสีขาวหรือแม้แต่ หลวงพ่อสำเริงเนี่ย
ท่านใดเชื่อถือศรัทธาอยากจะไปกราบไหว้เสริมสิริมงคลก็ไปได้นะ

อยู่ที่วัดทุ่งนาไทยหมู่สามตำบลเขาขี้ฝอยอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานีจ้า
บอกตรงอุทัยธานีอันนี้ก็ไม่ค่อยได้ไป

อุทัยธานีแต่พอเล่าทีของดีเพียบ
น่าสนใจลองวางแผนไปเที่ยวกันดูนะครับ